มันเป็นข้ออ้างโง่หรือมันเป็นข้อเท็จจริง

เพราะว่าตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย

แบบขาดจริงๆอะ รุ่งเช้าของการถูกบอกเลิก

วินาทีที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณแน่ใจแล้วว่าคนเนี้ยจะเป็นแม่ของลูก
จะโตจะอยู่กันด้วยกันตื่นขึ้นมาเห็นกันทุกเช้าจะแก่ตายไปด้วยกันเนี่ย
อะไรทำให้คุณแน่ใจว่าคุณต้องพูดต้องขอละ
ปีดำเนินผ่านไปแบบชีวิตจริง มีรักมีโกรธมีงอนมีโมโห
คุณสองคนค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งคุณสองคนเองและครอบครัวคนรอบข้าง
จนถึงวันที่ตัดสินใจเอาละ
นี่คือวันที่เราจะแบบโอเคแต่งงานเป็นคู่ผัวตัวเมียใช้ชีวิตคู่
วันที่ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้ว
ช่วงวันปีใหม่ฮะ วันที่ หนึ่งมกราคมครับ ครับ นั่งดูข่าวกันอยู่ตอนประมาณ สี่ทุ่มกว่า
ครับ คุณกิตติสิงหาปัตย์น่าจะเป็นคนอ่านข่าวอยู่ แล้วเราก็นั่งดูเสร็จแล้วก็ ชวนนุ่น แต่งงานกันเถอะ
ต่อหน้าคุณกิติสิงหาปัตย์ เป็นการขอแต่งงานที่งี่เง่าที่สุดเลยให้ตาย ครับ
ผมคิดภาพนะ เชื่อไหมผมไม่รู้ข้อมูลนี้มาก่อนนะ เมื่อ กี้ผมรอฟังเลยนะ อ่าฮะ
ผมไม่ได้เพิ่งคิดตัดสิน ใจวันนั้นไม่ใช่อ๋อ มันง้างๆมาหลายครั้งละ
ผมคิดเป็นปีแล้ว ใช่ว่าโอเคหลังจากที่ผมเลวทรามแล้วกลับมาเพื่อที่จะมาคบกับเขา ฮะ
ผมมองอนาคตร่วมกัน ผมก็เริ่มที่จะให้เขาอะเข้ามามีส่วนจริงจังในชีวิต อ่า
เช่น เข้ามาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ ให้เขามาดูแลเรื่องการเงิน อ่า ครับ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะ ผมควรจะขอเขาแต่งงานในวันไหนด้วยเหตุการณ์ไหนดี อืม
พื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่านุ่นเป็นคนที่ชอบความโรแมนติก
นั่นสิ ครับ จะจำทุกวันสำคัญได้
ผมเนี่ยในทางกลับกันจำมันไม่ได้สักวัน ฮะ

ผมก็เลยคิดว่าโอเค นอกจากผมเตรียมการมาแล้ว
วันที่หนึ่งมกราผมจะไม่มีทางลืมเลยว่าผมขอผู้หญิงคนนี้แต่งงาน

ใช่ ปีใหม่ทุกปีผมจะรู้ว่านี่ไงคือวันที่ผมขอเขาแต่งงาน ครับ
แล้วผมก็ดูข่าวแล้วคุณกิติก็อยู่ตรงนั้น
เราแบบเหมือนนั่งอยู่นิ่งๆอะ แล้ว ฮะ

ไม่ต้องมานั่งเกรงว่าจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวกลัวจะเซอร์ไพร

เราแบบสบายๆกันทั้งค
ก็เลยใช้เวลาสบายๆเนี่ยแหละ พูดกับเขา

ของปีไหนก็สักสักปีหนึ่ง ปีนี้ปีนี้เลยฮะ ฮะ ปีนี้เลยค่ะค่ะ ข้างหน้ามีทีวีและมีข่าวสามมิติโดยกิติสิงหปัตและธวนีเอียดสินชัย

เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอถามแทรกก่อนกิติสิงห์อาปัดไปงานแต่งงานคุณสองคนไหม

เธอแบบฮะ
แล้วประโยคคือนี่ประโยคบอกแล้วหรือปฏิเสธ หรือแบบประโยคอะไร

นี่คือไป เพราะว่าไม่มีน้ำหนักไม่มีพลังอะไรทั้งนั้น

ใช่ แล้วเขาก็มองหน้าแล้วเขาก็บอกว่าเออชวนจริงอ่าอ่า

กัน ค่ะ ใส่เสื้อยืดขาดขาดกางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง แล้วก็ อืม ฮะ ค่ะ ใช่ตอนแรกค่ะแล้วพอเขา ท็อปเป็นคนที่นุ่นอยากเอาชนะใจเขามาก คุณก็คุณก็ฮะแล้ว ฮะ
นุ่นเขาพยายามมาก่อนเพื่อให้เราตกลงเป็นแฟน
แต่หลังจากนั้นนุ่นพยายามที่จะชนะ
ชนะใจว่าเฮ้ยเราสามารถไปถึงจุดจุดหมายปลายทางคือแต่งงานได้นะ
นุ่งพยายามตลอดพยายามประคองพยายามทำงานพิสูจน์นุ่งทำได้ อืม
วันที่เขาพูดสำหรับนุ่นมันมีค่ามาก
ก ต่อให้ใส่เสื้อขาดกว่านี้สำหรับนุ่นมัน มัน
มีค่าเลยอะ วินาทีที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณแน่ใจแล้ว ว่าคนเนี้ย
จะเป็นแม่ของลูกจะโตจะอยู่กันด้วยกันตื่นขึ้นมาเห็น
จะ ผมจะดี ผมจะเลว ผมจะแย่หรือผมจะทำอะไรผิดพลาด อืม
ครับ เขาอยู่ด้วยซึ่งผมก็ต้องการแค่นี้แหละฮะแค่อืม
แค่คนที่อยู่กับผมได้อะ

ครับ แล้วคุณก็แน่ใจ อืม ใช่

ความตั้งใจของคุณมันประสบความสำเร็จตั้งแต่วันที่คุณได้แต่งงานกัน
อย่างที่คุณเล่าให้ฟังว่าเมื่อคุณเริ่มตกปากรับคำ

แปลว่าปลายทางคือได้แต่งงานได้อยู่ด้วยกัน
ตอนนี้มันสำเร็จอยู่ขั้นหนึ่งแล้ว
มันเหมือนคุณปีนเขาคุณอยู่บนยอดเขาของความสัมพันธ์นี้แล้ว
และจากนี้ต่อไปคุณมองความสัมพันธ์ของคุณสองคนยังไงในมุมคุณ
เหมือนที่ท็อปมองเลยค่ะครับ
นุ่นอยากเป็น backup ที่ดีให้ท็อป แค่นั้นเอง
แล้วก็คิดฝันอะไรต่างๆนานาเหมือนกัน

ว่าชีวิตมันมันเหนื่อยมากแล้วฮะ ฮะ
คือช่วงที่เราทำงานเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์
ต้องการที่จะทำให้คนได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
เราพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
เราก็เลยมองว่า พอช่วงเวลาที่มันน่าจะหยุดทำงานเนี่ย
ขอให้เราได้เป็นแบบปกติธรรมดาได้
ได้มีความคิดแบบธรรมดาธรรมดาได้นั่ง ดูทีวีแบบที่ไม่ต้องคิดอะไร

เวลาไปเจอใครก็ไม่ต้องคิดคำสวยหรูอยู่ตลอดเวลา ฮะ
ก็ทำอย่างเงี้ยให้มันไปเรื่อยๆ
จนแก่จนเฒ่าให้มันกลายเป็นคนแก่ๆที่ธรรมดาธรรมดา
แต่มันยังสามารถเดินได้อยู่ได้ไม่ต้องให้ใครมาช่วยเข็น
ไม่ต้องกินยาเป็นกำๆอะ ซึ่ง พอคิดได้แบบนี้ ฮะ
แล้วนุ่นเขาก็เหมือนเป็นคนที่คอย support ผมอยู่ตลอดเวลา
ฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า ต่อไป เราสองคนก็จะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่คุณสามารถที่จะเห็นที่ไหน
ได้ทำอะไรที่ผิดบ้างเลวบ้างไม่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมบ้าง ก็ได้ ฮะ ฮะ
วันนี้ผมรู้สึกดีจังเลยที่ผมได้พูดอะไรชั่วๆออกมา
ผมรู้สึกเพราะเท่าที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเนี่ยนะฮะ
ทุกคนจะมองผมเป็นคนดีซะเหลือเกิน ฮะ
ยิ่งผมทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ก็จะยิ่งมองว่าโอ๊ยผมนี่แบบเป็นคนดีมากอะ

พอวันนี้ผมได้บอกว่าผมผมชั่วนะ

เลว มีมุมเกเรมีมุมละเลยความสัมพันธ์

ใช่ใช่ผมรู้สึกดีใจมากเลยที่วันนี้ผมผมได้พูดแบบเนี้ยฮะให้สาธารณชนได้ยินอะ
เชื่อไหมด้วยท่านั่งของคุณสองคนเนี่ย
ด้วยกะด้วยวิธีการสนทนา ผมเหมือนเป็นที่ปรึกษาชีวิตคู่อะ
เหมือนในหนังฝรั่งอะที่แบบว่าเป็นสุดท้ายท้ายสุดน่ะ
ชีวิตคู่มีปัญหาแล้วก็มาปรึกษานักบำบัดชีวิตคู่อะ อื
คำถามสุดท้ายครับ ในความเห็นของคุณสองคนคำว่าคู่ชีวิตหมายถึงอะไรครับ

คนที่ support กันและกันค่ะ

อยู่ด้วยแล้วเป็นคนที่ ที่เราจะแคร์เขาอะ

ใช่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราได้ ได้แคร์ฮะ มันจะ
มันจะส่งผลกับ
การกระทำมัน จะส่งผลกับความคิด ฮะ

การที่ได้อยู่ด้วยแล้วอยู่กันแบบที่แคร์กันอะ ฮะ

มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ฮะ

สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกคุณสองคนแบบนี้ฮะ
ผมอาจจะเป็นคนบันเทิงที่ล้าหลังและไม่รู้เรื่องอะไรของใครทั้งนั้น

ผมเจอคุณน้อยกว่าเจอท็อปนะ
เพราะด้วยความที่งานเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้ใกล้กันซะหน่อย
แล้วผมก็ไม่เคยเห็นคุณสองคนอยู่ด้วยกัน
ผมไม่เคยรู้ข่าวข่าวของคุณเลยว่าคุณทะเลาะคุณเลิกคุณงอนอะไรยังไง
สุดท้ายที่สุดผมก็พลาดงานแต่งงานของคุณสองคน
วันเนี้ยผมเพิ่งได้ทำความรู้จัก แล้วก็เรื่องราวความรักคุณสองคนเนี่ย
ผมมองเอาด้วยสายตาของตัวเองโดยไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ

แล้วคุณก็ คุณเหมาะกัน

ขอบคุณมากครับ
เส้นทางความรักของคนส่วนใหญ่มักจะแตกต่างกันออกไป
แต่สิ่งที่ทุกๆความรักมี นอกจากความสุขคงหนีไม่พ้นความทุกข์
แต่หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับเขาสองคนนี้
ทำให้ผมได้รับรู้ว่าความรักของทั้งคู่ไม่ได้ราบเรียบอย่างที่คนส่วนใหญ่มองไว้
แต่พวกเขาก็สามารถฝ่าฟันและก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้

ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นก็ทำให้ทั้งสองคนมีกันและกันเหมือนอย่างในวันนี้
ท็อปพิพัฒน์และนุ่นศิรพันธ์อภิรักษ์ธนากร

ครับ วันนี้น้าไหว้อะ ผม ไม่เคย เห็น พา มาจับ มือหนู

ผมก็เคยเห็นหน้าแค่จับมือแต่วันนี้หน้าไหว้

ใจนะ โอเคโอเคงั้นใช้คัดนั้นงั้นใช้สองคัดเลย